ใครขับขี่รถรับจ้างสาธารณะมีข่าวดีนะเพราะว่าจะมีมาตรการลดภาษีให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องค่าไฟฟ้าโอ้แพงจังเลยอะแต่กระทรวงพลังงานเขาจะใช้ยาแรงแล้ว
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
มาเรื่องแรกเรื่องของอาหารกลางวันสำหรับเด็กครับคอรมอเขาอนุมัติให้ปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนชั้นเด็กเล็กถึงป หก ตามขนาดของโรงเรียนครับ
เป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เพื่อให้บริการให้บริหารจัดการงบประมาณอย่างเหมาะสม
สอดคล้องกับขนาดและจำนวนนักเรียน โดยเกณฑ์เป็นอย่างนี้คุณผู้ชม โรงเรียนไหนนักเรียนไม่เกิน สี่สิบ คนจะได้ค่าอาหารกลางวันหัวละ สามสิบหก บาทครับ
ถ้ามีจำนวนตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย คน จะได้ค่าอาหารหัวละ ยี่สิบเจ็ด บาท โรงเรียนไหนมีนักเรียนตั้งแต่ หนึ่งร้อยเอ็ด คนไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนได้ค่าอาหาร ยี่สิบเจ็ด บาทต่อหัว
และถ้ามีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนขึ้นไปได้หัวละ ยี่สิบสอง บาทครับ ก็หวังว่าเงินที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะช่วยเพิ่มคุณภาพของอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นข่าวดีครับสำหรับคนที่ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะทั้งแท็กซี่สามล้อรับจ้างและมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จะต่อภาษีประจำปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พวกคุณจะได้รับการลดภาษีถึงร้อยละเก้าสิบครับ จ่ายเพียงแค่ร้อยละสิบเท่านั้นของอัตราที่เคยจ่าย
โดยราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปีสำหรับรถยนต์รับจ้างและรถจักรยานยนต์สาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปีระหว่าง หนึ่ง ตุลาหกห้า จนถึง สามสิบ กันยาหกหก จะได้รับส่วนลดลดลงร้อยละ เก้าสิบ
ของอัตราภาษีประจำปีนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองครับ
ส่วนเรื่องนี้ครับถ้ามีผลบังคับใช้จริงเนี่ย
น่าจะได้รับผลกระทบกันพอสมควรเลย โดยที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
กระทบต่อต้นทุนค่าไฟฟ้าของไทย

เป็นมาตรการว่าด้วยการประหยัดระยะแรกจะเป็นการขอความร่วมมือ
เช่นให้ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศในอาคารสูงขึ้น สอง องศาเซลเซียส
จากเดิมเนี่ยจะกำหนดไว้ขอความร่วมมือเป็น ยี่สิบห้า ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แล้วก็จะมีมาตรการขอความร่วมมือให้ปิดไฟแสงสว่างในพื้นที่ไม่จำเป็น
กำหนดเวลาเปิดปิดไฟป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
แล้วก็อาจจะไปถึงปิดปั๊มน้ำมันหลังห้าทุ่มถึงตีห้าของอีกวันนะครับ
ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อสถานบันเทิงก็ให้ปิดเครื่องปรับอากาศ
ก่อนปิดให้บริการเนี่ย สามสิบถึงหกสิบ นาทีด้วยครับ